ส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดเลยสลดเลยค่ะ
เป็นเรื่องของลูกชายที่เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันไม่หยุด
แล้วเขาบอกว่าแม่เดินออกมาแล้วพ่อก็ยังตามมาอีก
สุดท้ายทนไม่ไหวค่ะเอามีดในครัวมาแทงพ่อจนเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจบอกแทงพ่อ
เนี่ยค่ะนี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้านี่เองนะคะ
ตำรวจสพวังสะพุงได้รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายที่บ้านพักชั้นเดียว

เนี่ยค่ะพอไปก็พบศพของในกงเลื่อน
นายกงเลื่อนอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ
ถูกอาวุธมีดปลายแหลมแทงที่เหนือราวนมด้านซ้ายและหน้าท้อง
แผลค่ะเนี่ยค่ะมีดเล่มนี้แหละค่ะ
ผู้ที่ก่อเหตุก็คือเป็นลูกของเขานะคะ
คือนายกิตติพัฒน์อายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนตำรวจไปเนี่ยยืนถือมีดรอมอบตัวอยู่ในบ้านเลยค่ะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้พร้อมกับของกลางนะคะ
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะพ่อตา

ซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณห้าสิบเมตร
นางบุญมาก็เลยเดินมาหาลูกชายนะคะนายกิติพัฒน์เนี่ย

ตายยังเดินตามมาแล้วก็ทะเลาะมีปากเสียงกันรุนแรง

แม่ลูกชายนายกิติพัฒน์ก็เลยเข้าไปห้าม
ยังไม่หยุดค่ะมีท่าทีเหมือนจะ

นายกิติพัฒน์ก็เลยบอกว่าเกิดบันดาลโทษะ
เอามีดปลายแหลมในครัวแทงในบุญเลื่อนพ่อตัวเอง

แล้วหลังจากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจนะคะ
ระหว่างที่พนักงานสอบสวนนำตัวนายกิติพัฒน์มาสอบปาก
คำเพิ่มเติมผู้สื่อข่าวก็พยายามถามสาเหตุ
เขาก็ตอบเพียงสั้นว่าพ่อจะทำร้ายแม่ค่ะ
เนี่ยเศร้าเลยค่ะนะคะสมาชิกในครอบครัวทุกคนเลยอะนะคะ
ส่วนนางบุญมาเนี่ยนะคะ

ก่อนเกิดเหตุก็คุยกันกับสามีเนี่ยปกติไม่ได้มีอะไรเลย
คุยกันเรื่องที่จะไปหาหมอไม่น่าจะเป็นเรื่องราวขึ้นมาได้
เขาก็เลยเดินหนีเดินมาหาลูกชายสามีก็ตามมาบ่น
ก็บอกว่าสามีเป็นคนโมโหร้ายแต่ก็ไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นค่ะ
ก็ปกติเพิ่นก็ มันก็บ่มีหยังเนาะ
ก็ปกติเพชรก็ไม่สบายมันจะไปหาหมออะไรธรรมดาเพชรน่ะ
ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องกลัว
แกจะทำร้ายไง แกว่าให้ยายว่ายังไงมัน
แกก็ว่า จะอยากจะเหยียบยายก็ไม่อยากฟังนะ
โตแล้วค่ะโตทุกคนแล้ว
ก็เลยมาบ้านบ้านลูก มาปิดประตูแล้วก็มาบ้านลูกแกก็ตามมา
อืม ไม่มีอะไรตามมาว่าอีกไหม แกก็ว่าอยู่
ยังไงบ้าง ก็แกก็บ่นอย่างนั้นแหละแกก็บ่นมา
ภาษาแกนั่นแหละภาษาแกโมโหไร้ไม่มีอะไร
มันก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้ ตำรวจก็อยู่ระหว่างสอบปากคำนายกิติพัฒน์
อย่างละเอียดก่อนที่จะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ